โอ๊ยขาดครึ่งจริงคุณ แบบ นิดเดียวอะนิดเดียวเกือบจะเข้าตัวคุณพี่เขาอยู่แล้วอะ
รถไถเขาขับออกมาจากซอยนะคะเลี้ยวออกมาจากซอยอะเนาะจะ วิ่งไปตามถนนนะแล้วรถเก๋งก็ขับขี่มาทางตรงก็คง เบรก ไม่อยู่อะใช่ก็เลยชนกับหน้ารถไถอะขาดเลยตรง เนี้ยตรงหัวรถไถอะ ขาดไปเลยอะอืมเบรกไม่อยู่ก็ โอ้คือคือถ้าบอกว่าทรัพย์สินเสียหายเนี่ย มันก็ยังไปซ่อมไปซื้อใหม่ได้ ก็ยังเค่ ราะห์ดีที่ ไม่มีผู้เสียชีวิตนะเอาจริงๆใช่ไหม เออ ใช เคราะห์ ดีมากคือแวบเดียวอะคุณพี่เขายังแบบ อีกนิดเดียวอะจะโดนตัว คนแล้วอะคลิปเหตุการณ์นี้นะคะ